ไปดูเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่างานนี้งานใหญ่ของจริง
งานแต่งที่ไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่นี่
บอกเลยอยากให้ดูภาพบรรยากาศ

รวมไปถึงความยิ่งใหญ่ของงานนี้ด้วยไปกัน เลยครับ ค่ะ
โอ้โหเป็นภาพการหอมแก้มเจ้าสาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ น่ารักไหมเล่า น่ารักมากๆ อบอุ่นที่สุดเลย
ผมว่าสาวที่ยังโสดอยู่เห็นแล้วมีอิจฉาใช่ไหมน้องใบตอง

นี่คือพิธีมงคลสมรสนะครับที่เห็นอยู่เป็นของนาย
ธวัชชัยอินสอนกับนางพัชราโต้ตอบนะครับที่หอบน้ำหนักเข้ามาในงานนี้รวมกันแล้ว
กิโลกรัมที่ต้องบอกเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยทั้งสองคนเนี่ยหนักเท่าไหร่กันนะ
แบ่งไปที่ฝ่ายชายนะครับอยู่ที่พิกัดหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลกรัม
ส่วนทางฝ่ายน้ำเงินนะครับ

น้ำหนักนะครับพิกัดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลกรัม

ถึงแม้ว่าจะน้ำหนักเยอะแต่ก็มีความหนักแน่นในความรัก นี่โอ้โห เห็นไหม เรียกว่าแบบเป็นกิ่งทองใบหยกอะ เหมาะสมกัน

ที่ได้รู้จักกับเจ้าสาวเนี่ยก็เพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อน บรรดาเพื่อนๆนี่แหละเป็น พ่อสื่อแม่ชักที่ดีมากเลย เหรอ ทำความรู้จักกันทั้งสองคนพอได้รู้จักมัก
จีกันแล้วคุยกันไปคุยกันมาโอ้โหถูกคอถูกใจสุดท้ายตกลงปลง

อนาคตกันเอาไว้แล้วว่าในอนาคตพร้อมแล้วที่จะมีเบบี มีลูกกัน
ทั้งคู่นะครับนี่บอกเลยนี่ข่าวนี้เห็นแล้ว
มันเหมือนเป็นการยืนยันคำพูดหนึ่งที่ว่าน้ำหนักมันไม่ใช่อุปสรรคของความรัก อืม เอาละ ใช่ ถูกต้อง อุ๊ยหวานจริง ๆ อิจฉาค่ะคุณยินดีด้วย ค่ะ เออเรียกว่าเป็นงานแต่ง ที่แหมยิ่งใหญ่
ใครที่นะน้ำหนักยังเกินอยู่เหมือนผมเนี่ยนะไม่ต้องไปกังวล
สักวันคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่รับคุณได้ ถูกต้อง
รับคุณได้ไหมว่าคุณจะหนักสักเท่าไหร่
เพราะว่าความรักมันหนักแน่นกว่าน้ำหนัก